เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ

ทั้งทั้งที่มือเนี่ยยังคงมีกุญแจมืออยู่เลยนะคะ

แล้วมันเข้าเนื้อเป็นแผลแล้วด้วย
สรุปสุดท้ายคุณตำรวจก็ต้องไปไขให้อยู่ดีแหละค่ะ
ดูคลิปค่ะ รู้หรือรู้รู้รู้ตึงรู้เดียวตึงเนื้อเลย นี่แบบเลย ไม่คือเดินเดินไม่เด็กไม่ได้ออกไงผมเหม็นโอ้ยตาย อยากจะร่องมือ อันแม่กู เอาไม้เลย มัน แม่มาเจ๊ เกณฑ์ในนี่กันไปอยู่กลางนี่แล้วแต่จริงเกณฑ์ในนี่มัน
อยู่ตรงกลางกลมถ้าอยู่ตรงกลาง

ถ้าเจ็บก็ร้องโอยค่ะ ทีนี้ขาเอาออกเนี่ย
กุญแจใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาพยายามเอาออกเองจน
จนมันบิดนะคะ มันเลยยิ่งไปรัดเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
ต้องเอาครีมตัดนะคะนี่เป็นตำรวจสพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
พยายามถอดกุญแจมือให้กับในจอมในจอมเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เอาลูกกุญแจมาไขแต่มันก็ไม่ออกอะค่ะมาค่ะ
ครีมต้องมาทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่และใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงเอาออกได้
เรื่องของเรื่องยี่สิบสามธันวาคมในจอมคนนี้ญาติเป็นคนแจ้งจับเอง
ข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติดมีของกลางด้วยเป็นยาบ้าสองเม็ด
ทนไม่ไหวค่ะบอกว่าในจอมเนี่ยเสพยาบ้าจนหลอน
อารวาสทำลายข้าวของในบ้าน ตำรวจควบคุมตัวในจอมส่งฟ้องศาลผ่านระบบออนไลน์
ตามมาตรการโควิด สิบเก้า ทีนี้ศาลมีคำสั่งให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราว
ด้วยความดีใจค่ะในจอมวิ่งออกจากโรงพักกลับบ้านเลย
ทั้งที่มือยังคงมีกุญแจมืออยู่เลย
จอมพอถึงบ้านมันทำอะไรไม่สะดวกอะค่ะ
มือมันติดกันงัดเองสิคะ
จนหลุดไปข้างหนึ่งแต่เหลือข้อมืออีก
ก็คือด้านซ้ายที่มีกุญแจมือยังรัดอยู่
เขาพยายามดึงออกเองแต่มันดึงออกไม่ได้อะค่ะ
ทีนี้มันเป็นแผลแผลกินเนื้อเลยเขาบอกเขาเจ็บ
ชาวบ้านเห็นในจอมเนี่ยเดินเตร่
บริเวณหัวเขาชัยสนถนนหน้าถ้ำน้ำร้อนน้ำเย็น
แล้วมีคนขี่รถจักรยานยนต์มารับไป
คนแถวนั้นบอกผิดสังเกตนะ
ถ้าคนปกติไม่น่ามีกุญแจมือติดอยู่ที่มือ
ก็เลยแจ้งตำรวจเข้ามาจัดการ
แล้วก็เห็นนี่แหละค่ะว่าในมือในจอมเป็นแผลใหญ่แล้ว

ใส่กุญแจมือเดิน อืมถึงไงได้แจ้ง ใช่มันผิดปกติ
หน้านี้ในจอมคือญาติพยายามนำ
ขู่ทำร้ายคนในครอบครัวญาติบอกว่าตรงนี้แหละ

ก็เลยต้องแจ้งตำรวจเข้ามาควบคุมตัว
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ แขนเจ็บไปนี่แหละค่ะ
อ่าถ้าไม่อยากกลับมาใส่กุญแจมือให้เจ็บแขนอีก
ก็ ไม่เอาแล้วเนาะ ค่ะ เลิกซะนะคะ